คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ระยองค่ะ
ตำรวจสพเมืองระยองได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุยิงกันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ก็เลยไปตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอศพอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นลักษณะของเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านยิงกันตายปัญหาเรื่องที่ดิน
เขาบอกว่าเป็นปัญหาสะสมนานเป็นสิบปีค่ะ นี่ตอนตำรวจเขา
นี่ค่ะบ้านหลังนี้บ้านเลขที่เจ็ดทับสี่นะคะ ถนนบางจากซอยบางจากสิบเก้าอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ศพอยู่หน้าบ้านเลยนายบุญลือเจริญผลหรือในอ้วนอายุหกสิบหกค่ะ
สภาพศพคือใส่กางเกงชั้นในตัวเดียว ตามตัวมีรูกระสุนปืนมากกว่าสามสิบรูนะคะ
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่มีปลอกกระสุนปืนเป็นลูกซองค่ะ
ลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่สามปลอกเจ้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
แล้วกระจกบ้านเนี่ยนะโอ้โหแตกระจายเต็มไปหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะคนก่อเหตุคือนายอดิศักดิ์ประคองวงหรือในศักดิ์
อายุสี่สิบสามปีหลังก่อเหตุโน้นวิ่งหนีเข้าไปในป่าทึบข้างบ้านค่ะ
ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบสามสิบกว่านายกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าจับตัวในศักดิ์ได้นะคะ
พร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนลูกซองสั้น
เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้ในศักดิ์สงบสติอารมณ์ก่อน
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
ในศักดิ์บอกว่าทำไปเพราะโกรธแค้นมาก
โกรธแค้นที่ถูกนายบุญลือโกงที่ดินของตัวเอง
เขาอ้างว่าเขาโดนโกงเขาอยากจะได้ที่ดินกลับคืน
แต่นายบุญลือปฏิเสธว่าไม่ได้โกง
มันก็เลยเป็นปัญหาสะสมมานานหลายปี
ก่อนที่จะยิงกันตายเนี่ยนะทะเลาะกันก่อนนะคะ
ก็เลยบันดาลโทษะยิงใส่สามนัดซ้อนเป็นปืนลูกซองอะค่ะ
นี่ค่ะคำรับสารภาพของเขาก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่สพเมืองระยอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวาน

นายอดีศักดิ์ตื่นนอนขึ้นมาดื่มเบียร์ไปหนึ่งกระป๋อง

ได้ยินเสียงเหมือนตัวผู้ตายตะโกนโวยวายอะไรก็ไม่รู้
ก็เลยเดินถือปืนลูกซองไทยประดิษฐ์

เถียงกันคาดว่าก็เถียงกันเรื่องที่ดินนี่แหละ

ประเด็นตรงนี้ก็เลยทะเลาะกัน
ทีนี้ค่ะเสียงปืนดังขึ้นสามนัด

ก็เลยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่
ในศักดิ์ก่อเหตุเสร็จวิ่งหนีไปซ่อนตัวในป่าห่างจากจุดเกิดเหตุสี่ร้อยเมตร
และสุดท้ายโดนจับตัว
นี่คือลักษณะการเกิดเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านผู้ตาย

หน้าบ้านยังมีคราบเลือดอยู่เลยนะคะที่พื้นนะคะ
แต่ก็เป็นลักษณะที่ว่าทำความสะอาดไปแล้วบางส่วน
ก็มีกล้องวงจรปิดอยู่ด้วยค่ะรอบบ้านนะคะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะเห็นภาพนี้ค่ะ
ผู้ตายใส่กางเกงในตัวเดียวออกมาตักน้ำในตุ่มหลังบ้านนะคะ
นี่นะคะส่วนกล้องอีกตัวจับภาพตอนในศักดิ์เดินเข้ามา
ภาพนี้นะคะ คาดว่าน่าจะมาดูลาดเหลาก่อนก่อเหตุนะคะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องสาวของในศักดิ์นางสาวนัทนิชา
คนนี้นะคะก็เล่าให้ฟังว่าก็พี่ชายมีปากเสียงทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
เป็นประจำจริงเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนี่แหละ
คือเดิมเนี่ยนะคะที่ดินตรงนี้เป็นของครอบครัว
แล้วก็ขายที่ให้กับผู้ตายไปเมื่อสิบปีก่อน ครับ
ทีนี้ค่ะมันมีหลักฐานการซื้อขายหลักฐานใบภาษีบำรุงที่ดินนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินนะคะคือพี่ชายอะพูดมาตลอด
ว่าบ้านเนี่ยสิบสามตารางวาตัวผู้ตายสร้างมันกินที่มา
ก็เลยมีปัญหากันมาเรื่อยค่ะเนี่ยค่ะเป็นหลังคาสีส้มนะคะ
ตามภาพนี้นะคะ คือตัวน้องสาวบอกว่าก็พยายามคุยกับพี่ชาย
ให้ใจเย็นถ้าเกิดมันกินเนื้อที่มาจริงมันก็ต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ต้องให้เจ้าหน้าที่มารังวัดมาอะไรแต่เธอยอมรับว่าพี่ชายใจร้อน
ไม่รอเจ้าหน้าที่ก็ไปหาเรื่องผู้ตายอยู่บ่อย
ปีก่อนเนี่ยถึงขั้นโอ้โหเป็นคดีความกันพอตอนนี้เรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้
ก็ต้องทำใจเพราะพี่ชายก่อเหตุยิงเขาตายแบบนี้ก็ต้องทำใจ
ก็คุยกันในครอบครัวว่าไม่ประกันตัวก็แล้วกัน เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย ครับ
ปัญหาเรื่องที่ว่าเขาจะแจ้งความจับแจ้งความแจ้งบุกลุกอะไรของเขานี่แหละ
คือเหมือนกับว่าขายที่ไปเท่านี้ปั๊บมีบ้านหลังเดียวทีแรก
แล้วบ้านหลังเนี้ยโผล่มาได้ยังไงตาอ้วนขโมยที่เขาไปขาย
เขาจะพูดอย่างนี้ตลอดเขามีปัญหากันแบบเขาเป็นคู่อลิกันอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่ามันก็มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเขาเนอะ
เตือนตลอดห้ามตลอดเฝ้าตลอด แต่ว่ามันก็ไม่ทันเขา
ส่วนแม่ของในศักดิ์ค่ะก็บอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ก่อนหน้านี้พยายามที่จะเตือนสติลูกชายตลอดแต่ลูกชายใจร้อนจริง
วันเกิดเหตุอยู่ดีก็บอกว่าในอ้วนตะโกนพูดอะไรก็ไม่รู้

แต่ลูกชายเดินไปที่บ้านของในอ้วนแล้วก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
ส่วนเรื่องที่ดินลูกชายพูดตลอดเลยว่า
โอ้โหมันเป็นปัญหาว่าสร้างบ้านล้ำถี่ดินอะไรแบบนี้นะ
แต่แม่ก็ไม่เคยเห็นเอกสารหลักฐานอะไร
ตอนที่ขายที่ดินไปก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ที่ดินที่ขายไปเนี่ยจริงมันขนาดเท่าไหร่ยังไงกันแน่
คนนี้เขาจะเนี่ยข้างบ้านเขาก็ทะเลาะกันแล้วเขาก็ลากมีดแต่เขาชอบเป็นคนที่ว่าชอบลากมีดไง เขาไม่ยอมใครอะใบซื้อขายมันมันมันแค่นี่ไงแล้วมัน มันก็ต้องเกินอะ อืม แล้วตอนหลังมันมันมันมันมันมีตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ เออมันมี
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่สนิทกับในศักดิ์นะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุก็มาหาในศักดิ์ตอนประมาณแปดโมงเช้านะครับ

มารู้ตอนหลังว่าในศักดิ์ไปยิงเพื่อนบ้านตายนะครับ
คิดว่าวันนั้นถ้าเขาได้คุยกันอาจจะไม่มีเรื่องเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ปัญหาเรื่องที่ดินคิดว่าผู้ตายน่าจะปลูกบ้านเพิ่ม
ล้ำมาในเขตบ้านในศักดิ์จริง
เพราะก่อนหน้านี้ในศักดิ์ยังให้ตัวเขาไปซื้อปูนกับเสา
เอามาปักแสดงอนาเขตที่ดินอยู่เลย
ก็ไม่เชื่อไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เพื่อนบ้านยังได้พาเราไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
จุดที่ในศักดิ์ไปหลบซ่อนตัวซึ่งอยู่ในป่าหลังบ้าน
ตอนนั้นเขาบอกว่าพอเขาทราบเรื่องเนี่ย

แต่ตำรวจมาถึงแล้วก็จับตัวในศักดิ์ไปแล้ว ค่ะ
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วไม่ต้องการเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไรด้วย
ขอให้ตำรวจลงโทษให้ถึงที่สุด
ยืนยันว่าที่บ้านของน้องชายไม่ได้ล้ำไปในที่ดินของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก่อนหน้านี้ยังเคยรู้มาด้วยว่าน้องชายเคยถูกดักตีหัว
ยังเตือนน้องชายว่าให้ย้ายออกมาจากบ้านเพราะกลัวความไม่ปลอดภัย
แต่น้องชายก็ไม่ฟังแล้วยังบอกว่าอายุเยอะแล้ว
ถ้าจะตายก็ปล่อยให้มันตายไปแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้
ในป่า ให้มาหาที่อยู่ข้างนอกมันก็ไม่เชื่อไม่ได้ผมจะเอาติดติดอย่างเดียวเลย ติดอย่างเดียวเลยเงินเยียวยาอะไรไม่ต้องการ คือเคยมีประวัติว่านายอดิศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ยไปบุกยิงนายบุญลือบาดเจ็บมาครั้งนึงแล้วนะครับ แล้วก็ประกันตัวในชั้นศาลแล้วก็มาก่อเหตุเนี่ยฮะถึงขั้นยิงเขาตายตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาไป คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแม่ ยิงกันเจ็บแล้วนี่ยิงกันตายเลย ค่ะ นะคะ